เมื่อวานนี้ช่วงประมาณสี่โมงเย็น
มีอุบัติเหตุเป็นลักษณะรถพลิกคว่ำ
ผู้ที่ประสบเหตุก็เป็นนักการเมืองชื่อดัง
ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาหลายสมัย

คาดว่าน่าจะเกิดจากการหลับใน
ผู้ที่ประสบเหตุครั้งนี้นะคะก็คือ
นายเสริมศักดิ์การุณอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
เป็นสอสอเจ็ดสมัยของจังหวัดระยองนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุ

พลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนนแบบนี้แหละค่ะ
ตรวจสอบข้างในนะคะมีผู้บาดเจ็บสามคน
คนแรกคือนายเสริมศักดิ์การุณนี่แหละ
ซึ่งก็มีประวัติทางด้านการเมืองยาวนานนะคะ

ครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนู่นเลยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเป็นที่ปรึกษาพักภูมิใจไทย
ส่วนอีกคนนึงนะคะก็คือภรรยาของนายเสริมศักดิ์

สามคนนั้นกู้ภัยก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีแล้ว
นายสมศักดิ์นั้นได้ขับรถจากบ้านที่อำเภอแกลง
พร้อมกับภรรยาแล้วก็ผู้ติดตาม
มุ่งหมายว่าจะไปซื้อพันธุเรียนที่จันทบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย

พุ่งตกลงไปร่องกลางถนนนะคะ
โดยที่ไม่ได้มีการเบรกมาก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลับในแหละ
เพราะว่าไม่ได้มีร่องรอยอื่นใดของรถที่เกี่ยวข้องนะคะ

ก็คงจะได้ติดตามรายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ ค่ะ